แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลายท่านก็คงจะเจอแล้วเรา ฮะ
เราทุกคนในยุคนี้สมัยนี้เจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์กันหมด
แล้วก็รู้เท่าทันกันนะคะเพราะฉะนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มัน up level ค่ะ
มาในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะมีการส่งลิงก์โปรแกรมควบคุมมือถือมา
คือถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องมันจะหลอกเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยโอนเงินไปให้แต่ครั้งนี้เนี่ยวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็คือว่า

และสารสนเทศและตำรวจไซเบอร์กองบัญชาการ
สืบสวนสอบสวนอาจยกรรมทางเทคโนโลยี
ที่ใช้ต่างประเทศเป็นแหล่งกบดานแล้วมาก่อเหตุนะคะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมีการปรับรูปแบบให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ล่าสุดนะคะก็มีการตำรวจได้ออกมาเตือน
ถึงการก่อเหตุรูปแบบใหม่โดยมีการอ้างค่ะ
ว่าเป็นตำรวจสพเชียงรายอันนี้คือลักษณะเหมือนกับที่มันใช้บ่อยนะคะ
มิจฉาชีพจะโทรหลอกเหยื่อตามปกติ หลังจากนั้นให้ add ไลน์ก็ยังเหมือนเดิม นะคะ อ่า
โปรแกรมควบคุมการใช้โทรศัพท์มือถือมาให้เราดาวน์โหลดและลงทะเบียน
นี่แหละค่ะไอ้ตัวลิงก์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วิธีการนี้จะทำให้อุปกรณ์ของมิจฉาชีพเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคนที่เป็นเหยื่อ
แล้วมิจฉาชีพก็จะมองเห็นข้อมูลหรือโปรแกรมทั้งหมดในเครื่องของเรานะคะ
นี่ค่ะ เราไปฟังตำรวจอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ว่าโปรแกรมควบคุมระยะไกลอะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
ควบคุมคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งซึ่งอยู่คนละที่กันได้โดยอาศัยตัวกลางก็คืออินเทอร์เน็ต
ทีเนี้ยมันไม่เพียงแต่คอมพิวเตอร์ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเจริญมากขึ้น
มันก็มีพวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานข้ามแพลตฟอร์มกันได้
ใช้คำว่ามันเหมือนเสมือนกับว่าผมน่ะเอามือถือของคนอื่นมาอยู่ในมือตัวเอง
โดยปลดล็อกให้เรียบร้อยอะฮะ อ่าแต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีบางแอปพลิเคชัน อ๋อ
ที่เข้าใช้งานแล้วจะต้องใช้รหัสไอ้พวกนี้ถ้าคนร้ายไม่รู้รหัสเขาก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเขาก็ต้องผ่านการกดรหัสตรงนี้อยู่ดีแต่เขาน่ะเหมือนเขาถือมือถือเราไว้แล้วอะฮะ
คุณผู้ชมเห็นแอปพลิเคชันที่เมื่อกี้เราแนบให้ดูไหมคะ
ตำรวจเขานำมาให้ดูเนี่ยแอปเหล่านี้ค่ะจริงแล้วมันมีวิธีการใช้ที่เป็นประโยชน์
แต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเอามาใช้ในการดูดข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของเรา
คือวิธีการรูปแบบใหม่ของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยเคยมีคนโพสต์อยู่ท่านหนึ่ง
แล้วเราก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับเขานะคะก็คือพันตำรวจโทนายแพทย์อังกูลอนุวงศ์
เป็นนายแพทย์สบสามโรงพยาบาลตำรวจ
คุณหมอบอกว่ารับสายเบอร์แปลกแจ้งว่ามีพัสดุตกค้าง
ก็เอกใจอยู่แล้วล่ะว่าเป็นแก๊งคอลเซนเตอร์
แต่สังเกตว่ามีการให้โหลดโปรแกรมใหม่
พอฟังชื่อแล้วนะคะก็รู้ว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้
สำหรับควบคุมอุปกรณ์จากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง

แล้วก็คาดการณ์ถึงวิธีการของมิจฉาชีพ
หลอกโอนเงินออกไปได้ค่ะ
ใช่ครับเพราะเราทำทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย

ไปไปเครื่องคอมอีกเครื่องหนึ่ง

หรือมีโปรแกรมรั่วไหลอะไรสักอย่างหนึ่ง

ให้ตำรวจไซเบอร์ช่วยเช็คดู
อ่าอันนี้คือเขาจะค่อยตะล่อมเข้ามาหามุกนี้ละ

ตอนนั้นเบื้องหลังเขาก็จะทำการเข้าแอปธนาคาร

มันจะขึ้นลางๆในปลายทางว่าเรากดเลขอะไร
นี่แหละค่ะอันตรายมากจริงคุณผู้ชมค่ะ

สามารถที่จะเหมือนกับเราโอนเงินเอง
เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเท่าไหร่เขาเอาไปได้หมดเลย
สามารถโหลดได้ง่ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
มีผู้ให้ข้อมูลบอกว่าแอปเหล่านี้เป็นประโยชน์
ในการใช้เปิดปิดเครื่องตอนที่เราเอาไปซ่อม

หรือว่าใช้สำหรับปิดการใช้งานอุปกรณ์สื่อสาร

หรือการใช้แบบส่วนตัวสองเครื่อง
แต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นช่องว่าง

เอาประโยชน์ตรงนี้ไปใช้

อาจจะนำมาใช้ในการหลอกลวงรูปแบบใหม่นี้นะคะเนี่ยค่ะเราขึ้น
เราขึ้นหน้าตาของแอปไว้ให้หน้าจอนี้
คือที่ตำรวจเขาแจ้งมาเลยนะคะ